คือเราเห็นแบบนี้อยู่เฉยไม่ได้ค่ะ

คือตอนนี้ทุกคนที่ช่วยได้ก็พยายามจะช่วยกัน
ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ

เจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์
บริษัททริปเปอร์วีบอร์ดคัสจำกัด

ที่หมู่หนึ่งถึงหมู่ห้าตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบาน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไปพร้อมกับรถบรรทุกยักษ์เขียว
และถุงยางชีพห้าร้อยถุงนะคะ
ภายในก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม
นำไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม

ทานใจไทยรัฐ ช่วย ภัยน้ำ ท่วม ที่เราช่วยกันแพ็คเมื่อวานใช่ไหม

ร้อยตำรวจรีหญิงสายสุนีไกรนารา
ในอำเภอบางบานนายชูเกียรติบุญมีนายกเทศมนตรีตำบลบางบาน
เจ้าหน้าที่ทหารมห้าพันยี่สิบสี่รอเข้ามาช่วยเหลือนะคะ

จากสมาคมอายุทยารวมใจหน่วยกู้ภัยอายุทยา

มอบให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่

คือก็ต้องใส่ชูชีพกันเพราะน้ำท่วมสูงในหลายจุดนะคะ

นี่ค่ะทีมข่าวเช้าอ่านข่าวเสร็จก็ไปกันเลย

ก็ทีมผู้บริหารที่ผู้ประกาศข่าวลงเรือท้องแบนไปเลยนะคะ
นำสิ่งของไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยที่เขาออกมาไม่ได้
เราไปถึงเลยเราไปถึงที่ไปถึงประตูหน้าบ้านเลย
บางบ้านน้ำท่วมสามเมตรอะพี่อุ๋ย โอ้โห

ทีมข่าวได้คุยกับผู้ประสบภัยเขาบอกว่าบ้านเขาท่วมสี่เมตร

ต้องไปอยู่กันชั้นสองใช้ชีวิตลำบากมากเข้าออกไม่ได้ต้องพายเรือ

ห้องน้ำจะใช้ได้ยังไง
ที่อายุทยาใช่คุณผู้ชมค่ะที่อายุทยา

น้ำท่วมแบบเนี้ยนึกภาพนะคะไม่มีห้องน้ำนอนแทบไม่ได้ ครับ
กลัวน้ำจะเข้าไปเรื่อยน้ำสูงขึ้นเรื่อยสูงขึ้นเรื่อย

ก็วันนี้ชาวบ้านก็ขอบคุณนะคะ
ที่ไทยรัฐทีวีไปช่วยเหลือค่ะ
อย่างที่บอกว่าหมู่หนึ่งถึงหมู่ห้าตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หลังมีผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
น้ำท่วมถึงชั้นสองของบ้านจะทำยังไงญาติก็ต้องนำไม้กระดานมาต่อยกสูง ครับ

ทางสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรียุธยาก็ไปเยี่ยมไปดูแลสุขอนามัยในเบื้องต้น
มอบถุงยางชีพไว้ช่วยเหลือนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่มาก็ให้กำลังใจลูก
ไหนๆมาช่วยมาเยี่ยมเยียนผู้เท่าผู้แก่
แล้วก็ได้อย่างนี้ก็ชื่นใจแล้วให้กำลังใจลูกไม่เป็นไรที่อื่นก็ยิ่งกว่าเราก็เยอะแยะ
อันนี้เราท่วมเดี๋ยวน้ำก็ลงลูกมันไม่ถึงก็ว่าไหลหลากไหลอะไรพังไปหมด
เพียงแต่ว่าขึ้นมาเดี๋ยวเขาก็ลง
เราก็แก้ไขเฉพาะหน้าเอาขึ้นมาแล้วก็ตามนั้น
ถ้าอยู่ไม่ได้มันก็ต้องหาที่อยู่
คุณจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์บอกว่าเห็นใจชาวบ้านมากจริงๆค่ะที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมในครั้งนี้
ขอเป็นกำลังใจขอเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
ทางไทยรัฐทีวีก็จะติดตามสถานการณ์น้ำจะพยายามหาทางช่วยเหลือในฐานะสื่อค่ะเราก็จะเป็นสื่อกลางที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจเรา
เดี๋ยวคงจะรอดูสถานการณ์แล้วก็เพราะว่าตอนนี้ทางทางช่องเราก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
มากนะคะแล้วก็อัปเดตอัปเดตกันทุกวันเหมือนกันว่าว่ามีจังหวัดไหน
มีพื้นที่ตรงไหนที่เดือดร้อนสาหัสสากันมากจริงหรือเปล่า
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะรอดูความเหมาะสมความพร้อมของทีมงานหลายภาคส่วนอีกทีนึง
แล้วก็อาจจะมีการช่วยเหลือต่อไปค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณไพรัตน์เพชรยวนก็บอกว่าตอนนี้นะคะ
พื้นที่ในจังหวัดถูกน้ำท่วม สิบสอง อำเภอ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตำบล เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน หกหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบสอง ครัวเรือนครับ
พื้นที่การเกษตรประมงประสุทธิ์เสียหายเยอะมากก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เพื่อให้ความช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไป
และไทยรัฐกรุ๊ปของเราจะลงพื้นที่ต่อเนื่องนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมรอนะคะสำหรับพื้นที่ไหนที่ต้องการความช่วยเหลือหรือว่าเดือดร้อนเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปกันอีกไม่ใช่แค่ที่นี่ที่เดียว
เราจะพยายามให้ให้เต็มที่ที่สุดแล้วฮะในการฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ด้วยกันนะครับ
แล้วเราก็จะตามเรื่องนำเสนอข่าวเพื่อส่งมอบความช่วยเหลือไปด้วยนะคะ ครับ